ไม่มีรายได้ที่จะเข้ามาในส่วนของบริษัทเลย

บางบริษัทบอกอยู่ได้อีกไม่กี่เดือนแล้ว

แล้วก็กระทบในส่วนของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ซึ่งเราเป็นอุตสาหกรรมที่เปราะบางมากๆ
ในเรื่องของความมั่นใจในการที่ลูกค้าจะมาใช้บริการ
นะครับวันนี้คนท่องเที่ยวเองเขาก็ตอบโจทย์ในส่วนของนโยบายของรัฐบาล
ก็คือหยุดเพื่อให้มันจบ
วันนี้เนี่ยทั้งรถเรือนะฮะร้านอาหารบริษัททัวร์ต่างๆ เราหยุดหมดเลย
ปัจจุบันนี้คนท่องเที่ยวเองวันนี้เองก็ต้องหันไปทำอาชีพอื่น
หันไปทำอาชีพเสริมหารายได้จากการเอาของมาขายบ้าง
ของเก่ามาขายนะครับแล้วก็เปิดท้ายขายของที่มันเป็นแบบออนไลน์
หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาไม่ได้มาสนใจในส่วนของ ผู้ประกอบการที่อยู่ในท่องเที่ยวเลย
เดือนที่ผ่านมานี่จะเข้าเดือนที่สามแล้วนะครับ
ยังไม่ได้มีมาตรการหรือยังไม่ได้รับเงินเยียวยาตรงนี้เลย
แล้วก็มีในส่วนของ อีกส่วนที่จะเป็น เงินประกันสังคมนะฮะที่เป็น ในส่วนของพนักงาน
แล้วก็ส่วนที่ สอง ก็คือในส่วนของเงินเดือนเนี่ยที่อยู่บ้านก็คือจ่ายครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์
วันนี้เนี่ยทุกคนก็เข้าใจนะครับว่ามันมีปัญหาแบบนี้
บางบริษัทคือไม่มีเลยนะครับไม่ไม่ไม่จ่ายเงินเดือนเลยอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดมันเป็นลักษณะแบบนี้ต่อไป ห้า เดือน หก เดือน
ซึ่งทาง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็มีประเมินไว้ว่า
หลังจากวิกฤตตรงนี้เนี่ยอาจจะอยู่ในช่วง หก เดือนถึง หนึ่ง ปีหลังจากตรงนี้นะครับว่ามันจะไม่มีรายได้แล้วสภาวะมันจะนิ่ง
ทางสภาท่องเที่ยว หรือว่าทางสมาคมนำเสนอกับหน่วยงานภาครัฐเองวันนี้ก็ ยังไม่ได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับ
แล้วทางหลายๆสมาคมก็พยายามทำหนังสือเพื่อติดตามแล้วก็เร่งดำเนินการตรงนี้จากหน่วยงานภาครัฐอยู่
วันนี้ก็ต้องขอความจริงใจจากหน่วยงานภาครัฐว่าคนท่องเที่ยวก็ยังรอรอโอกาสที่ทางหน่วยงานราชการที่จะช่วยเหลืออยู่นะครับ
เราคืนเงินลูกค้าหมดเลยนะครับเราจะต้องควักเงินตัวเองเพื่อคืนลูกค้าก่อนนะครับ
โดยที่ลดการฟ้องร้องหรือว่าลดการที่ลูกค้าจะไปแจ้งความหรืออะไรเงี้ยนะฮะ
ก็ต้องขอบคุณนะในส่วนของทางผู้ประกอบการที่เราเป็นพันธมิตรกันเป็นคู่ค้ากัน

วันนี้นะผมมองดูว่า คนท่องเที่ยวรักกันมากขึ้นนะฮะ
ผมก็อยากจะให้ก้าวข้ามผ่านวิกฤตจับมือกัน

ผมผมเชื่อมั่นนะครับว่าวันนี้ประเทศไทยเราเอง
มีต้นทุนที่ดีมากๆในเรื่องของ แหล่งท่องเที่ยว
แหล่งท่องเที่ยวที่เราไม่ต้องซื้อไม่ต้องหานะครับ
และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามของประเทศไทย
ผมมั่นใจเลยว่าคนไทยจะต้องเที่ยวไทยแน่นอน

นโยบายของทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

ซ่อมสร้างแล้วก็ทำในเรื่องของมาตรฐาน

ซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเอง
เขาก็จะโปรโมทนะฮะในส่วนของมาตรฐาน

จะต้องได้ได้ได้โลโก้และได้มาตรฐานตัวนี้
เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้นักท่องเที่ยว

อย่างโรงแรมนะครับก็จะต้องมีในเรื่องของมาตรการ
การรักษาสุขลักษณะแล้วก็รักษาความสะอาด

ก็ต้องมีการสแกนหน้าผากก่อน

นะครับ แล้วก็น้องๆสตาฟผู้ช่วยมัคคุเทศก์

แล้วก็ให้ความรู้ลูกค้าไปด้วย
แล้วก็ในอนาคตบอกอาจจะมีในส่วนของการท่องเที่ยว
ที่นอกจากมีประกันอุบัติเหตุแล้ว

ให้ลูกค้าที่เดินทางกับบริษัททัวร์ด้วย
อาจจะมีในส่วนของรูปแบบการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งที่
ที่มันต้องใช้มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขของแต่ละประเทศเนี่ยเข้ามา
หรือว่ากรมในเรื่องของกรมควบคุมโรคของแต่ละประเทศเนี่ย
เข้ามาช่วยเหลือในส่วนของนักท่องเที่ยวด้วย
เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวที่จะได้เดินทางเนี่ย

ก็ผมถือว่าวันนี้เนี่ย

และคนทำทัวร์เองก็ต้องมีความมั่นใจ
แล้วก็วันนี้คุณจะต้องทำอะไรบ้าง

คุณก็ต้องคิดว่าหลังจากวิกฤตตรงนี้แล้ว
แล้วคุณวันนี้คุณซ่อมสร้างตัวเองยังไงบ้าง

หัวหน้าทัวร์ ไม่ได้ภาษาไหน

วันนี้ผมว่าหลังจากที่เป็นวิกฤตตรงนี้

วันนี้คุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะทำโปรแกรมนะครับ

ศึกษาในเรื่องของการท่องเที่ยว
หรือการทำทัวร์ในประเทศเป็นยังไง
อันนี้อาจจะต้องศึกษาเพิ่มนะครับ
เพื่อที่จะตอบโจทย์แล้วก็มีรายได้
แทนที่จะการที่จะต้องรอคนมั่นใจ

วันนี้เองเนี่ยคนท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว
เตรียมพร้อมที่จะมาเที่ยวอยู่แล้วนะครับ

แล้วก็อยากจะให้คนท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยนะ

แล้วก็ หารายได้ตัวเองวันนี้เนี่ย

แต่วันนี้มันเป็นจุดที่พิสูจน์

มันก็จะต้องผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้
โปรดติดตามตอนต่อไป